มาดูอาการป่วยนะครับหลายคนเอาใจช่วยท่านอยู่นะครับ
ท่านวีรศักดิ์ วิจิตแสงสีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
แต่ข่าวดีฮะคืออาการท่านดีขึ้นเป็นลำดับลำดับเนี่ยนะฮะหน้าท่านตอนที่ยังไม่ป่วยนะครับสดใสทีเดียวนะฮะ
อีก สองสาม วันน่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้ครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนอาการของภรรยาท่านผู้ว่าก็ติดเหมือนกัน

ต้องระวังว่าจะพัฒนาไปถึงปอดอักเสบ
แบบที่ท่านผู้ว่าเป็นหรือเปล่านะครับ
สำหรับอาการของนายวิรสักวิจิตแสงสี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ

คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดี
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยนะครับว่า
จากการติดตามอาการในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครอาการดีขึ้นครับ
ระดับออกซิเจนในเลือดดีขึ้น
การทำงานของอวัยวะต่าง
หัวใจไตปริมาณของปัสสาวะออกมาปกติ
ขณะนี้ยังต้องให้ยานอนหลับแล้วก็ปรับท่านอนนะฮะ
ในท่าคว่ำเพราะอะไรครับทำไมต้องนอนคว่ำ

มันจะช่วยกระบวนการไหลเวียนของออกซิเจนในเลือดให้ดีขึ้น
หมอวัฒนาบอกหมอประสิทธิ์บอกนะฮะ
จากนั้นเนี่ยจะปรับเปลี่ยนท่านอนจากท่าคว่ำนะ
แล้วคราวนี้เป็นท่าปกติแล้วนอนหงายปกติแล้ว
เพื่อดูการทำงานของปอดว่าฟื้นตัวได้ดีหรือเปล่า
โดยจะติดตามการทำงานของปอดอีก สองถึงสาม วัน
คาดว่าจะสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้
นายประสิทธิ์ยังระบุอีกว่าประสบการณ์ทำงานในการรักษาโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเนี่ย
ท่านอนมีส่วนสำคัญครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วเราได้ความรู้ไปด้วยนะฮะ
สัมพันธ์กับระดับออกซิเจนนะครับออกซิเจนนะครับ
เพื่อให้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีขึ้น
แล้วท่านอนเนี่ยยังมีส่วนช่วยประเมินการทำงานของเนื้อปอดที่เสียไป
ว่าไอ้เนื้อปอดที่เสียไปมันฟื้นตัวดีหรือเปล่านะฮะ
วันนี้จะประเมินอาการได้ชัดเจนอีกครั้งจากนั้นเนี่ยหากอาการดีขึ้น
คงต้องให้ท่านเนี่ยยังอยู่ในห้องไอซียูอีกอย่างน้อยสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ส่วนการให้ยารักษาถ้าเนื้อปอดกลับมาทำงานได้ดีนะ
ก็ต้องลดปริมาณยาลงแล้วก็ฝึกให้หายใจด้วยตัวเอง
คาดว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของท่านผู้ว่านะ
จะเริ่มทำงานและจะต่อสู้กับไวรัสได้ในในสัปดาห์ที่สอง

ส่วนอาการของภรรยาท่านผู้ว่าล่ะนางชุติพรวิจิตแสงสี
ที่ท่านก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกัน

เอาใจช่วยท่านเหมือนกันนะครับ
มีไข้ต่ำไม่น่าห่วงแล้วล่ะยังมีอาการหอบเหนื่อยอยู่บ้าง
แต่ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าก็อายุเยอะแล้วเหมือนกัน
หากปล่อยให้มีอาการนานโดยไม่รีบรักษา
จะทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบรุนแรงได้
นี่คือเราดูว่าการรักษาเป็นยังไงเห็นไหมครับว่า
มันรักษาค่อนข้างยากปัจจัยสุ่มเสี่ยงมี
ฉะนั้นเราท่านป้องกันให้ดีอย่าเป็นเลย
ป้องกันดีกว่า เออ ต้องใช้เวลาด้วยเนอะ
นะฮะแต่พอเป็นแล้วก็ต้องมาตรวจสอบ

อย่ามองมาที่ดิฉัน ให้มองเลยไปที่ฝั่งนู้น

แบบเฮ้ยกลัวเพราะว่าปกปิดเอาไว้เยอะไง

นะฮะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรเสี่ยงป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยแล้วกันนะฮะ
เอามาดูหน่อยไทม์ไลน์ของผู้ป่วยโควิด๑๙
ที่เชียงใหม่สุรินและมรยอง
คุณผู้ชมถ้าใครใกล้ชิดตรวจสอบตัวเองด้วย
ไปเริ่มดูผู้ป่วยสองคนที่กลับไปเชียงใหม่กันหน่อย
แต่ว่าก่อนเข้าไปเชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชม
เขาเดินทางไปพื้นที่สีแดงคือศรีมราชาจังหวัดชนบุรี

ทั้งสองคนผู้ชายอายุห้าสิบเก้ากับหกสิบสี่
กับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมแล้วก็เดินทางกลับไปเชียงใหม่ สามสิบ ธันวาคม
ใครเดินทางเที่ยวบินนี้เขาบินไฟล์ตอนห้าโมงสิบนาที
ไปถึงหกโมงครึ่งนั่งแถวห้าสิบห้านะฮะ
ใครใกล้ชิดตรวจสอบตัวเองซะ
จากนั้นหนึ่งทุ่มเขาเดินทางกลับไปที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ด้วยรถแท็กซี่ของสนามบินนะฮะ
กระทั่งวันที่หนึ่งมกราคมเพื่อนแนะนำว่ายู
อยู่ไปชนบุรีมาอยู่ไปตรวจก่อนอยู่เป็นหรือเปล่า
เขาก็ไปตรวจปรากฏว่าเป็นโควิดซะอย่างนั้นครับ ดังเพื่อนว่า
ดังเพื่อนว่าสุดท้ายก็ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลทีนี้
อย่างที่ผมบอกว่าใครไปที่เชียงใหม่
แล้วใครที่โดยสารเครื่องบินเที่ยวเดียวกับเขา
หรือว่ากักตัวเองไว้ก่อนนะฮะอันนี้สำหรับคนที่ใกล้ชิดกับผู้ชายญี่ปุ่นสองคนนี้นะครับ
ส่วนที่สุรินทร์นะครับมีผู้ป่วยหนึ่งรายครับเป็นรายที่สองของจังหวัดในการระบาดรอบใหม่
เป็นชายไทยอายุหกสิบปีนะฮะทำลายคือไปเล่นการพนันที่บ่อนที่ชนบุรี
ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคม เริ่มเจ็บคอมีน้ำมูกเริ่มท้องอืด
ตั้งแต่สิบแปดธันวาคมแล้วก็ไปซื้อยากินเอง
จนกระทั่ง ยี่สิบห้า ธันวาคมบ่อนประกาศปิด
ก็เลยเดินทางกลับสุรินทร์คือเล่นบ่อยเล่นเยอะ
พอบ่อนปิดไม่มีที่เล่นก็เลยกลับบ้านที่สุรินทร์นะฮะ
ธันวาคมไปถึงบ้านแล้วเริ่มไอแห้ง
สุดท้ายเอ๊ะเป็นหรือเปล่ามาจากบ่อนด้วย
ก็เลยไปตรวจในวันที่ยี่สิบแปดผลออกมาปรากฏว่า

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ

คนในครอบครัวก็กักตัวด้วยนะครับ

ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้น

พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบเจ็ด ราย
มโยงกับบ่อนการพนันทั้งหมดทำให้ยอดสะสมที่มรยองเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามราย
แต่ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพด้วยนะพื้นที่ที่พบมากก็คือที่อำเภอเมือง
นะฮะแล้วก็เจ็ดอำเภอยังเหลืออำเภอวังจันทร์หนึ่งอำเภอที่ยังไม่พบผู้ติดโควิดสิบเก้า
จากการระบาดที่เริ่มจากบ่อนการพนันส่วนมรยองเนี่ยมีการตรวจหาเชื้อเชิงรุก
ทั้งหมด ห้าพันหกร้อยสิบสอง ราย เดี๋ยววันที่ ห้า มกราคมวันอังคาร
จะเพิ่มจุดตรวจใหม่ที่บขศเก่าเพื่อสแกนแบบเชิงลุกไปเลย
นอกจากนี้ทางจังหวัดมรยองครับยังประกาศตามหาใครไปเป็นผู้โดยสารของรถตู้
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะเส้นทางระยองบางนาจำได้หรือเปล่า
ทะเบียน หนึ่งศูนย์ สามศูนย์หกสอง เขาวิ่งวันละสองเที่ยว
จากบขศใหม่มรยองไปลงบางนาตีห้าถึงเก้าโมงเช้า
และบางนากลับไปบกษใหม่ระยองเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง
ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคม คุณเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า
รายงานตัวโดยด่วนเนื่องจากว่าคนขับรถตู้คนนี้ติดโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ
คือเอาดูช่วงวันที่กับเวลาก็ได้เพราะว่าไอ้ทะเบียนรถเนี่ย
ผมว่าคนขึ้นรถตู้ใครจะไปดูอะว่าเราขึ้นรถตู้ทะเบียนไหน
แต่หลังจากนี้ดูก็ดีนะ หลังจากนี้ดูจดไว้ก็ดีนะนี่บันทึกไว้
ว่าเราไปไหนรถสายไหนทะเบียนอะไรรถข้างรถเลขอะไรนะ
ธันวาคมนะฮะรถตู้สายบขศใหม่ระยองบางนาครับ
ใครโดยสารไปตรวจซะนะครับ